กันนะคะคุณผู้ชมเคยไหมหลายคนดิฉันว่าน่าจะเคยเป็น
บางทีเราเดินอยู่หรือทำอะไรมันเพลิน

กำลังเมื่อยก็ขอนั่งมันซะหน่อย ใช่ไหมล้มตึงไปเลยอะ

ที่เราเห็นเนี่ยเจ้าตัวเขาโพสต์เองนะ
แล้วก็เขียนข้อความว่านี่คือภาพจริง
ไม่ได้ถ่ายทำนี่คือคนจริง

เหตุการณ์นี้ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
โชคดีมากเลยที่หัวไม่ฟาดพื้น
ครับ แต่เจ็บตัวนะคะเจ็บนะ
เพราะว่าเห็นลักษณะการลงนี่เอาแขนลงคุณเห็นไหม
แขนลงพื้นซึ่งปกติรถเข็นแบบนี้
มันมีล้อมันลื่นมันไหลได้อยู่แล้ว
แล้วมันไม่ได้มีที่ล็อกล้อนะดิฉันไม่แน่ใจนะ
ว่ารถเข็นแบบนี้เขาจะมีที่ล็อกบริเวณตรงล้อไห
แต่ว่าไม่รู้แหละล็อกหรือไม่ล็อก

เพราะมันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้

บางทีเอาเข้าใจเนี่ยมันอาจจะเพลินเหมือนแบบ
เดินเพลินไม่ได้สนใจมองหางปลาเก้าอี้

ดีนะเพื่อนยังดีมาช่วย

เดินเดินหนีแล้วบอกไม่รู้จักกัน

นี่ คนที่นี่ คนอย่างนี้